คุณผู้ชมยังคงอยู่กับเทศกาลวันออกพรรษานะจ๊ะ
เพราะว่าเหล่าคนบันเทิงเขายังเดินสายทำบุญ

คุณผู้ชมค่ะไปสิเป็นสิริมงคลไปนะคะ
กับนักแสดงอารมณ์ดีใจแอ้นเชิญยิ้มจ้า
เมื่อวานนี้เดินทางไปร่วมทำบุญตักบาทนะคะ
เทโวที่วัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
พี่ใจแอ้นเนี่ยหลังจากใส่บาทหลวงพ่อช้าง
ก็ได้ร่วมฟังเทศมหาชาติด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องที่ว่าจากนี้ไปจะดังแน่นอน
บอกเลยนะอันนี้มันมีแววแน่
แล้วก็เป็นธรรมเนียมนะคะประจำตัวพี่ใจแอ้นไปเลย
ที่ต้องขอโชคลาภมาฝากแฟน
รอบนี้พี่ใจแอ้นจุดทูปตัวเลข
ขอโชคลาภจากท้าเวสุวรรณองค์ร่ำรวย
ที่แกเนี่ยกระซิบบอกว่าเป็นการขอจากองค์นี้ครั้งแรกเลยนะ
เลขที่ได้ก็คือ ห้า เจ็ด

หรือ ห้าเจ็ดสาม ดูเอาเด้อนะคะ
แล้วแต่ตาของแต่ละคนจะมองจริงคุณผู้ชมค่ะ

ไปกันต่อดีกว่าค่ะทางด้านอาถั่วแระเชิญยิ้ม
คนนี้บอกเลยว่ามูทุกทางมูทุกที่ที่ไหนบอกว่าปังเอาหมดค่ะ
ล่าสุดเข้าสู่คลินิกแกไปสักคิ้วมา
คุณผู้ชมอายุขนาดนี้เนี่ยเจ็ดสิบปีแล้วนะ
แกบอกว่าเออขอลองสักครั้งดูว่าสร้างมงกุฎของหน้า
ให้มันดูแบบว่าปังขึ้นไปอีก
ไม่ได้ศักดิ์เพื่อเสริมหล่อนะคะแต่ว่าไปศักดิ์เพื่อเสริมดวงชะตาต่อชีวิตด้วย
อาบอกว่าจากที่ไม่เชื่อนะแต่ต้องเชื่อทันที
เพราะชีวิตมันดีขึ้นทั้งการเงินแล้วก็โชคลาภ
รวมไปถึงความอบอุ่นของคนในครอบครัวด้วย
คือชีวิตมันดีขึ้นทุกด้านแกบอกว่าอย่างนั้น
เสริมความปังขนาดนี้แล้วจะชักช้าอยู่ใหญ่
ก็จุดทูปตัวเลขขอโชคจากพ่อแก่ไปเลยสิจ๊ะ
เลขที่ปรากฏก็คือ คือ แปดศูนย์หก ค่ะ

ประมาณนี้อันนี้แกก็จุดที่ออฟฟิศแกเนาะ

นะ สี่ศูนย์มันล้มอยู่นะตรงนั้น